เครื่องช่วยสอนเด็กหัดเดินเมื่อก่อนทำขึ้นใช้เองโดยใช้ไม้ไผ่นำมาประดิษฐ์อย่างชาญฉลาดและทำขึ้นง่ายๆเรียกว่ากระแตะเวียน ภาคใต้เรียกกระบอกเวียนหรือแอกเวียน วิธีทำให้ตัดไม้ไผ่มีข้อติดข้างหนึ่งเป็นกระบอกหลักฝังยึดพื้น
ไว้แล้วตัดไผ่อีกลำให้พอสวมลงไปในไผ่ลำแรกได้ ถัดลงมาคืบหนึ่งทำช่องสอดไม้ไผ่เล็กๆกางออกมาราวศอกหนึ่งให้เด็กเกาะเดินเวียนไปรอบๆกระบอกไผ่นั้น กระแตะเวียนไม่ควรหมุนเร็วนักเพราะหากหมุนเร็วเกินไปเด็กอาจหกล้มได้
ธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน